งานบุญงานบวชแต่วัยรุ่นก็ตีกัน
จนมีการคว่างระเบิดปิงปอง
และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการเปิดศึก

และหลังจากนั้นมีระเบิดปิงปองตามมานะครับ
อื้อฮือ
แล้วได้ยินเสียงไหมฮะ ระเบิดปิงปอง อันนั้นคือระเบิดใช่ไหม ค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
เห็นไหมฮะว่าคือจริงเป็นงานบุญงานบวช
แล้วก็เจ้าภาพเขาจ้างรถแห่คณะดนตรีสดมาตรงนี้

เอาจริงคุณสืบสกุลเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นภาพแบบชัดเลยนะ
จับภาพไว้ได้ชัดเลยนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มาร่วมงานบุญอยากจะได้บุญกัน
อยากสนุกสนานรื่นเริงให้กับครอบครัวของผู้ที่ทำการบวชอุปสมบท
แล้วก็มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะฮะก็มาเต้นกันสนุกสนาน
วัยรุ่นต่างหมู่บ้านเขาก็ถือว่าเป็นงานบุญก็มากันได้
ปรากฏเต้นกันอยู่แป๊บหนึ่ง
เห็นกลุ่มหนึ่งไหมฮะเริ่มเปิดศึกเริ่มด่าทอกัน
พอด่าทอกันเท่านั้นแหละฮะก็ยกพวกใส่กันนะฮะชกต่อยกัน
จนทำให้ชายวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ปีคนหนึ่ง
ก็บาดเจ็บหัวแตกเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในงานบวชที่บ้านหนองหลุบ
ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าภาพเขาจ้างรถแห่มา
แล้วก็กำลังสนุกสนานกันอยู่นะครับ
แล้วก็เพิ่งจะเคลื่อนขบวนบวชเนี่ยนะฮะ
ขบวนแห่นาคได้แค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
มีวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามาเต้นในขบวนแห่นาค
แล้วก็เริ่มเลยฮะเต้นแป๊บหนึ่ง
เริ่มเปิดศึกวิวาสสาวหมัดชกต่อย
จนถึงมีการคว่างระเบิดปิงปองใส่กันนะครับ

ซึ่งเป็นคนคว่างระเบิดปิงปองเนี่ยนะฮะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของคดี

พบนายสมควรทุมสิทธิ์อายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานบวชบอกว่า

ทางเจ้าภาพก็ไม่รับผลกระทบแต่อย่างใดนะ
เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่บนถนนในหมู่บ้าน
แล้วก็ทราบว่าผู้บาดเจ็บเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นจำนวนหนึ่งราย
หลังจากเกิดเหตุช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ก็มีพ่อแม่พาวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
มาขอโทษขอโพยกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่

แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะฮะ
เพราะไหนมันก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคุณ

ไม่อยากให้ลูกหลานมีปัญหากันนะฮะ
ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุก็ทางเจ้าภาพบอกว่า

แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงมาร่วมงานแห่นาค
ระหว่างนั้นก็มีวัยรุ่นซึ่งรู้จักกัน
ตอนแรกเข้าไปหยอกล้อกันนะฮะ
ทำให้เพื่อนของวัยรุ่นคนดังกล่าวเนี่ย

แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหยอกล้อกันหรือว่าทะเลาะกัน

แต่หารู้ไหมว่าจริงเขาแค่พูดคุยหยอกล้อกัน

อ้าวเลยเรื่องราวบานปลายเกิดความชุลมุนขึ้นนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะระงับเหตุไว้ได้ทัน

มีวัยรุ่นวัยยี่สิบปีได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งรายนะครับ
ส่วนเจ้าของรถแห่เองประกาศว่าจะต้องเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ
เพราะไอ้ระเบิดมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถแห่พังเสียหายเหมือนกัน
ก็จะเข้าแจ้งความเพื่อให้ตำรวจติดตามตัว

ส่วนถามว่างานบวชล่มไหมไม่ล่มนะฮะ
เพราะว่าคนที่บวชเขาก็ได้บวชได้อุปสมบทได้บุญกันไปนะฮะ

งานบุญงานมีความสุขแท้นะฮะ